ไปที่ศรีสะเกดค่ะเป็นพฤติกรรมของพระรูปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นแล้ว
สะเทือนใจพุทธศาสนิกชนมากทนไม่ไหวต้องแจ้งตำรวจจับนะคะ
เป็นพระนั่งดื่มต้องใช้คำว่าดื่มยาดองค่ะ
จนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ที่สถานีรถไฟ
อืม ขวดที่เห็นเนี่ยเป็นยาสตรี เขาบอกยาสตรียี่ห้อนี้แรงมาก อืม
ทำเอาหลวงพี่ไม่ทราบนามรูปนี้เนี่ยนะคะเมาไม่ได้สติ
สลึมสลืออยู่บนม้าหินอ่อนหลังสถานีรถไฟศรีสะเกด
เขาบอกว่าเป็นภาพสะเทือนใจชาวพุทธจริงชาวบ้านทนไม่ได้ก็แจ้งตำรวจทันที
พอตำรวจเข้าไปสอบถามพระสงฆ์รูปนี้ ก็อย่างที่เห็นมีขวดยาน้ำสตรียี่ห้อหนึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างนะคะ
คุยไปคุยมาก็คุยกันไม่ได้เรื่องค่ะเพราะว่าพระรูปนี้พูดจาวกไปวนมา
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามในตำบลเมืองใต้
อำเภอเมืองศรีสะเกษไปให้พระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษทำการศึก
แต่พอเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดเห็นหน้าเท่านั้นแหละค่ะถึงกับสายหัวเลย
เพราะว่าเคยศึกให้พระรูปนี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
พอศึกไปก็กลับมานุ่งเหลืองห่มเหลืองอีกคาดว่าไม่น่าจะผ่านการประกอบพิธีอุปสมบทอย่างถูกต้องด้วย
เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษก็เลยถอดผ้าเหลืองออกเลยไม่ต้องศึกตามขั้นตอนค่ะ